มาดูความคืบหน้าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตั้งแต่ สามสิบ ตุลาคมนะคะ
ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิรีขันธ์

เพราะว่าผู้ตายเนี่ยคือตายยกครัวเลย
พ่อแม่ลูกแล้วก็คนขับกระบะก็ตาย
อีกคันนึงมาคนเดียวคันที่มาคนเดียวเขาไม่เป็นอะไรเจ็บเล็กน้อย

คือมันยับเยินจนนึกภาพไม่ออกเลยว่าชนกันในท่าไหนอะค่ะ
ทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าคือไปคุยกับครอบครัวของผู้สูญเสีย
แล้วก็ไปเห็นโพสต์ของผู้ตายคุณพ่อ
เขาโพสต์เอาไว้แบบ เออไม่น่าเชื่อเหมือนกับเป็นลางอะไรแบบนี้เนาะ

เนี่ยโพสต์นี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงไป
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ถนนเพชรเกษมค่ะ
ขึ้นกรุงเทพนะคะอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ดูสภาพสิคุณผู้ชมสภาพรถอะโอ้โห
แล้วในรถนะคะพบศพนายจำเนียนจีนพุกอายุหกสิบสองเป็นคนขับรถกระบะคันนี้
สภาพคือติดอยู่กับซากรถกระบะอะค่ะ จักรยานยนต์คันนี้เสียชีวิตสามคนเลยยกครัวเลยพ่อแม่ลูก
นายยศพรวันอยู่อายุสามสิบหก นางสาววิริยาขุนจันทร์อายุสี่สิบเจ็ด เด็กชายนัชนันขุนจันทร์อายุเก้าขวบเองอะค่ะ
นายสำรานพร้อมมูลอายุหกสิบห้าเป็นคนขี่คนนี้บาดเจ็บเล็กน้อย
คุณวิรายุทธ์ปราณีนักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะคะก็ยังมีร่องรอยหลงเหลืออยู่นะคะ
เศษต้นไม้ต้นไม้หักโค่นชิ้นส่วนกระบะตรงนี้เป็นทางโค้งอันตราย รถเยอะรถเร็ว
แล้วคุณผู้ชมจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะ ห่างจากบ้านผู้ตายไปร้อยเมตรเองนะคะ
เขาบอกว่าเขากำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานที่บางสะพาน
แล้วเขาก็แซงรถบรรทุกมามีจักรยานยนต์ของพ่อแม่ลูกมากันสามคนขี่ตามหลังมา
มาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงเบรกดังมากดังมาจากด้านหลัง
รถกระบะมากระแทกท้ายรถของเขานะคะรถเขาก็เลยเสียหลักล้มลงตัวเขาเนี่ยกระเด็นไปข้าง
ทาง เสียงอะไรดังเอี๊ยดข้างหลังอะแล้วก็ ปึ๊ก ผมว่าผมตกใจเอ้ยอะไรวะ
รถผมเสียหลักแล้วแชทไปถนนนะแต่ผมหลุด หลุดจากรถ
ผมว่าน่าจะน่าจะชนคันนั้นก่อนแล้วไปปัดผม มากกว่า
นะคะทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านที่จัดงานศพบรรยากาศโศก
เศร้าค่ะเพื่อนของผู้ตายบอกว่าเมื่อยี่สิบหกตุลาคม
จะไปฉีดยาที่คลินิกแห่งหนึ่งในอำเภอบางสะพาน แล้วก็มีข้อความทิ้งท้าย
มันเหมือนกับเป็นลางจริงคุณผู้ชมบอกว่าคนเราก่อนจะตายต้องรีวิวอย่างนี้
ก่อนฉีด คนเราก่อนจะตายต้องรีวิว
คือจริงๆตอนที่โพสต์ข้อความเนี้ย status เนี้ยคนก็มาคอมเมนต์เยอะเหมือนกันนะว่า
ทำไมพูดจาแบบนี้เอออย่ามาล้อเล่นกับคำว่าตายนะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้เพื่อนผู้ตายเล่าให้ฟังนะคะ
พอว่าโพสต์เด้งขึ้นมาปุ๊บก็คือโทรไปบอกว่าพี่อย่างนี้ไม่ดีนะให้ลบทิ้งก็คือลบทิ้งช็อกอะค่ะ
เพราะว่าเห็นหน้ากันอยู่บ่อยอะ และกับพี่ผู้หญิงก็คือว่าเห็นหน้าทุกวัน
ทีนี้ค่ะทางด้านของพี่สาวของนางสาววิริยาผู้ตายพี่สาวชื่อว่าคุณวณิชการขุนจันทร์นะคะอายุสี่สิบ
ก็เล่าให้ฟังว่าปกตินายยศพรเขาก็มีอาชีพขับรถเทรลเลอร์ส่งของส่วนน้องสาวของเธอที่เป็นภรรยาของนายยศพรแล้วก็เสียชีวิตด้วยเนี่ย
มีอาชีพขายอาหารตามสั่ง วันเกิดเหตุนายยศพรกลับมาจากขับรถส่งของ
โทรศัพท์ให้น้องสาวของเธอไปรับที่จุดจอดรถเทรลเลอร์
น้องสาวก็ไปรับพาลูกชายไปด้วย

ร้อยเมตรเองอะมาเกิดอุบัติเหตุซะก่อน
ที่น่าเศร้าก็คือน้องนนท์อายุแค่เก้าขวบ
มาเสียชีวิตแบบไม่คาดคิดอะเนาะ
แล้วก็มาเสียชีวิตก่อนเปิดเทอมแค่วันเดียวอะ

รถมาชิดซ้ายทางทางเลนของมอไซค์ปกติอะ
แต่คันนั้นเหมือนว่าเขาจะเสียหลักมาแล้ว
มันบอกไม่ถูกอะ
มันหมดเลยคือมันไม่เหลือไว้

บ้านน้องเขาก็แบบ

แล้วเมื่อช่วงเช้าค่ะตำรวจสภ.บางสะพาน

ส่วนศพของพ่อแม่ลูก
ก็จะชาปนกิจในวันพฤหัสบดีนี้นะคะ